นี้หน่อยฮะผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
รู้สึกช่วงนี้จะเดินเดินเขาเลยนะเซไปเซมา
เป็นรอบที่สองแล้วนะครับที่ลงบันไดมา

เกือบจะโขกโพเดียมแล้ว

หลายคนก็แสงความเป็นห่วงพลเอกประยุทธ์เหมือนกัน

นักข่าวก็ไปเกาะติดสัมภาษณ์อยู่
ที่สาราว่าการกระทรวงกลาโหม

ผู้สื่อข่าวก็ทักไปบอกเข่าอ่อนอีกแล้วเหรอท่าน

นายกรัฐมนตรีตอบบอกว่าใจมันไปก่อนเท้า

อุ้ย
อุ้ยเห็นไหม นายก ระวังเดินระวัง สะดุดไหล สวัสดีค่ะ ต้อง ระวังนะ คะเดิน
รอบอะ ใจไปก่อนเท้า

เอามือรูปผมนิดนึงนะฮะ
นี่แหละครับแล้วก็มีการตอบคำถามผู้สื่อข่าว
เกี่ยวกับเรื่องของการยุบสะพงสภาอะไรต่างนานานะครับ
นายกก็ยืนยันไม่ยุบสภานะฮะ

บางทีใจร้อนเดินเร็วไปใจมันไปข้างหน้าแล้ว
เพราะสมองคิดหลายเรื่องนะครับ
กำชับตั้งแต่คราวที่แล้วที่เดินสะดุดและเกือบจะชนโพเดียม
ตอนเดินขึ้นสเตจหรือว่าเวทีคราวนั้นก็กำชับเหมือนกัน
คราวนี้ก็กำชับเหมือนกันแต่พลาดไหม

ในการที่จะต้องเอาภาพเหล่านี้มานำเสนอนะครับ